ดูบทสรุปของดอนมือฆ่าหันศพแฟนสาวที่เอาไปฝังดินกันหน่อยคุณผู้ชมครับ
มูลเหตุจงใจเราได้ฟังไปแล้วว่าเขาบอกว่ากลัวผู้หญิงจะตีตัวออกห่าง
แต่การก่อเหตุของเขามันโหดเยี่ยมไม่สะทกสถาน
คำสารภาพของเขามันมาจากอะไรเขาฆ่าหันศพแบบนี้ได้อย่างไร อืมอื
ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้พร้อมกันครับ
เหตุฆาตกรรมสะเทือนขวัญคนร้ายฆ่าหันศพนางสาวอรนันท์นราธรหรือพินวัยสามสิบปี
คอนโดแห่งหนึ่งตำบลสำรงเหนืออำเภอเมืองสมุทรปราการ
แล้วนำชิ้นส่วนศพแยกใส่ถุงดำหิ้วขึ้นรถเก๋งไปอำพลาง
บริเวณใต้ทางด่วนฉลองรัฐแยกรามอินทรา
ก่อนที่นายชาญวิทย์วงศหากหรือดอนคนร้ายวัยสามสิบห้าปี
จะจนมุมตำรวจเป็นคดีสะเทือนขวัญเกินบรรยาย
ตำรวจนำตัวนายดอนมาสอบปากคำที่โรงพักสำรงเหนือ
ตั้งแต่ถูกจับดอนไม่มีท่าทีสะทกสถานสีหน้าเรียบเฉย
ให้การรับสารภาพเป็นฉากอ้างว่า
คบหาดูใจกับผู้ตายมานานสองปีเพราะเคยทำอาชีพเซลล์ขายอสังหาด้วยกัน
สาเหตุที่ลงมือเพราะแค้นที่ผู้ตายตีตัวออกห่าง
หึงหวงเกรงว่าจะปันใจให้ชายอื่น
วันก่อเหตุ ยี่สิบแปด กันยายนมีปากเสียงกัน
จึงใช้มีดแทงคอไม่ยั้งก่อนลากศพเข้าไปในห้องน้ำ
แล้วลงมือหั่นศพเพื่ออำพลาง
บอกทุกอย่างทำเรียนแบบในหนัง
ก็สาเหตุเพราะว่าหึงหวงใช่ไหม ว่าแบบแบบต้องการแบบลับๆอะใช่ไหม
พี่มันมันคือมันเป็นด้านอารมณ์ มันมันมันไม่ใช่แค่ว่า

มีอะไรที่มันมากกว่า แล้วใช้อาวุธอะไรครับ มีดครับ
อย่างเดียวเลย มีดปลายแหลมมีดสั้นๆ ประมาณนี้ ที่คอครับ มีดสั้นๆปลายแหลมไม่ได้แบบ แล้วครั้งแรกแทงตรงไหนครับ ข้าวที่ไหนนะข้าวที่ไหน ออกข้าวที่แปดสิบเอ็ดทั้งวันเนี่ยสิบเอ็ดโมง ตอนที่ยี่สิบแปด ตอนประมา

ดีนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน

ลงมาสอบปากคำคนร้ายด้วยตัวเอง

เพราะมั่นใจว่าผู้ต้องหารายนี้

จิตใจปกติดีไม่เป็นโรคจิตแน่นอนลงมือเพราะความหึงหวงล้วน
นอกจากนี้ดอนยังรับสารภาพด้วยว่าพยายามจะฆ่ามาหลายรอบแล้ว
เคยเตรียมพวกขุดดินที่จะฆ่าแต่ไม่มีโอกาส
เลยเปลี่ยนวิธีใช้มีดแทงแล้วหั่นศพชำแหละฝัง
แม้นายดอนจะดูไม่สะทกสถานแต่ก็เหมือนวิตกกังวลเช่นกัน
ถึงกับนั่งนิ่งน้ำตาซึมหลังรู้ว่าต้องรับโทษทัน
ญาติรับศพพินไปประกอบพิธีทางศาสนาที่จังหวัดร้อยเอ็ดท่ามกลางความโศกเศร้า

ปกติจะสวดมนต์นั่งกรรมฐานให้ลูกประจำ
แต่วันนั้นเหมือนมีลางสังหรณ์ทำสมาธิไม่ได้
จู่เป็นลมในห้องพระแบบไม่มีสาเหตุ
งานนี้คิดว่าคนร้ายมีเจตนาฆ่ามีสติสมประกอบ
ไม่ได้บ้าอย่างแน่นอน
ไม่อยากถามเขาคำเดียวคือขอว่าขอเจอเขาถามว่าทำทำไม
ใช่ไหมลูกเราอะถ้าเป็นลูกหนูหนูเจ็บไหม

บ่ายวันนี้ตำรวจคุมตัวนายดอนไปขออำนาจศาลจังหวัดสมุทรปราการ
ฝากขังคัดค้านประกันตัว
เนื่องจากเป็นคดีอุชกันสะเทือนขวัญ
ถูกส่งไปคุมขังที่เรือนจำคลองด่าน ท่ามกลางเสียงสาปแช่ง
ขอให้ตายตกไปตามกัน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน